คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ค่ะ
ที่จังหวัดบุรีรำนะคะมีเด็กนักเรียนชายชั้นมหนึ่ง
ถูกครูทำร้ายร่างกายคือครูเนี่ยต่อยหน้าเลยนะคะ
แล้วครูคนนี้เป็นครูสอนวิชาหน้าที่พลเมือง อื้อหือ
โอ้โหผู้ปกครองของเด็กก็เลยบอกว่าแล้วหน้าที่ครูล่ะ
ครูมีหน้าที่มาทำร้ายร่างกายเด็กแบบนี้เหรอเดี๋ยวไปดูบาดแผลของเด็กนะคะ
แต่ว่าแม่บอกว่าลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะ
ที่สภ.หินเหล็กไฟนะคะตอนนี้ก็กลัวลูกจะไม่ปลอดภัยอะค่ะ
ทีมข่าวก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมไปคุยกับเด็กที่ถูกครูทำร้ายร่างกายนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเด็กชายพล เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำที่หน้าของน้องเนี่ยค่ะ
ยังมีรอยอยู่เลยที่หน้าผากด้านซ้ายเป็นรอยแดง
ด้านขวาคือบวมนะคะตามตัวเนี่ยค่ะที่หัวเข่าขวาก็มีแผล
ตามตัวก็มีแผลนี่ค่ะ น้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานก็เล่นอยู่กับเพื่อนบนอาคารเรียนนะคะ
เป็นจังหวะที่คุณครูคนนี้ขอใช้เป็นนามสมมุติว่าครูเบย์
เป็นครูผู้ชายนะคะสอนวิชาหน้าที่พลเมือง
ครูเบย์เดินผ่านมาพอดีแล้วเพื่อนเนี่ย
ผลักเด็กชายพลไปโดนครูเบแล้วบังเอิญไปเหยียบเท้าครูเบ
แต่น้องบอกน้องไม่ได้ตั้งใจจริงนะคือเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนผลัก
พอเหยียบเท้าครูปุ๊บหันไปยกมือไหว้ขอโทษครูแต่ครูตบหัวไปครั้งหนึ่ง
จากนั้นก็แยกย้ายก็แยกย้ายกันไปลงมาด้านล่างเพื่อนก็เดินลงมา
แต่ครูเดินตามมาค่ะ แล้วท้าต่อย ท้าเด็กต่อยเด็กบอกแบบนี้นะ
เด็กก็ตอบว่าไม่ไม่แต่ครูอะค่ะผลักเด็กล้มแล้วก็ต่อยเด็ก
ไปที่หน้าหลายครั้งมากครูในโรงเรียนเห็นก็เลยรีบมาช่วยจับแยกออก
คือครูคนอื่นมาช่วยครับหลังจากนั้นก็ไม่เห็นครูเบย์อีกเลย
แล้วเพื่อนก็ผลักผมไปใส่ครูแล้วก็เหยียบเท้าครู แล้วครูก็ตบหัวผม
ครับ แล้วผมก็ลุกขึ้นแล้วผม แล้วครูก็ไล่ผมแล้วผมก็ ตะโกนอะไรผมว่าขอโทษครับ อืมแล้วแล้วยังไงต่อ
แล้วครูก็ไม่ได้ยินแล้วผมก็ลงไป แล้วครูก็ลงไปตาม ท้าตีกับผม
ผมว่าวอวอ คือคือครูท้าต่อย ครับ

อืม เราก็ปฏิเสธไปเนาะ ครับ

ผมก็ลงไปแล้วผมก็เผลอแล้วครูก็ตีผมเลยครับ

ผมก็กระโดดจับผมแล้วก็ ทำให้ผมล้มแล้วก็นั่ง นั่งทับแล้วก็ ต่อยเลยครับ
คือกระหน่ำต่อย ต่อยไปที่ไหน

ปล่อยไปกี่ที

ตอนนั้นเจ็บไหม แต่

ตกใจไหมหนูตกใจไหมช่วงนั้นทำไมครูถึงทำอย่างนี้

บอกว่าเห็นสภาพลูกชายแล้วโอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อนี่คือฝีมือของครูเหรอเนี่ย

พาลูกไปตรวจร่างกายแล้วนะคะที่โรงพยาบาลคู่เมือง
แม่บอกเลยว่าแม่ไม่ยอมความแน่นอน

ครูไม่ควรจะทำแบบนี้กับลูกศิษย์
ตอนนี้ก็กลัวลูกจะไม่ปลอดภัยค่ะ
อยากให้ครูออกจากพื้นที่ไปเลยได้ไหม
วันนี้ทีมข่าวก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้อีกครั้งที่บ้านของน้อง
น้องก็บอกแค่ว่าแผลที่หน้าเริ่มหายแล้ว
แต่มันยังเจ็บอยู่นะยังระบมอยู่เลยนะคะ

แต่ถ้าไม่จับมันก็ยังไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรมาก

ถามว่าเจ็บไหมเด็กก็บอกว่าถ้าจับมันก็เจ็บอะพี่ แล้วตรงเนี้ยที่เป็นแผล ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม ตรงไหน ขอขออนุญาตนะมันมันโนเหรอ มันโนใช่ไหม แล้วฝั่งขวามีไหมครับ โดนโดนต่อยครับ ครับ ก็มีอยู่ครับว่ามันกดกับพื้น อ๋อคือเขากดลงกับพื้น ตรงนี้ ครับ
ใช่ไหม ถึงถึงนี่ถึงช่วงตรงนี้ ครับ เราไปเหยียบเท้าเขาเหรอครับ

ถ้าเอามือแตะมันก็เจ็บอยู่ครับ

ค่ะ

จริงเอาตรงเลยนะก็อยากให้เรื่องมันเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่ได้อยากจะให้เป็นข่าวใหญ่โตอะไร
แต่พอมีนักข่าวมาหาพอเป็นข่าวเนี่ยญาติญาติก็โทรมาถามทุกคนก็โทรมาคุย
เนี่ยค่ะแม่บอกว่าทีนี้พอตกลงยอมรับเงินสี่หมื่นบาทจากครูเนี่ยนะ
ไม่เอาเรื่องกับครูเนี่ยนะสาเหตุก็คือพอพาลูกไปตรวจร่างกายใช่ไหมคะ
เอ็กซาเรย์คุณหมอบอกว่าสมองลูกก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรคือบาดเจ็บ
แต่มันไม่ได้หนักมากแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่รู้หรอกว่านิสัยใจคอของครูเบย์เป็นยังไง
แต่แม่ก็เคยได้ยินว่ากลุ่มเด็กนักเรียนคนอื่นก็บอกว่าครูเบย์ก็ดุนะแล้วก็ชอบตีเด็กนะ
แต่แม่บอกว่าแม่ก็ไม่อยากจะยืดเยื้ออะไรก็ขอแค่เนี่ยรักษาพยาบาลน้องให้หายอะค่ะ
ก็มีแต่หายไปเลยพอทำดิ่งเขาก็หายไปเลยอย่างเงี้ย

ให้น้องจะมาผูกแขนผูกอะไรให้ก็พูดกัน

ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะ

ว่าจะไม่ ไม่แจ้งความไม่อะไร

ก็เลยขอแวะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราหน่อย

เรียนอยู่ชั้นปสองเองนะคะ
เหมือนกับที่น้องพลโดนเลย

ไม่รู้ว่าครูเบย์ไปโมโหอะไรมา

แล้วก็ทุบตีตามตัวน้องแซมน้องแซม

แต่ก็อีกใจหนึ่งก็นึกถึงคุณงามความดี

ไม่มีการลงโทษทางวินัยอะไรครูเบย์เลยนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องแซมเนี่ย ครับ

ว่าครูเบย์คนนี้ตีเด็กบ่อยมาก

เขาก็เคยมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ
บอกอย่างแต่ว่าน้องเขาพูดว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งตำรวจเขาจะแจ้งตำรวจครูคนนี้เลยโมโหโหว่าว่าลูกอะจะแจ้งตำรวจไปจับเขา
เขาก็รู้จากคนใหญ่คนโตเหมือนกันเขาก็อ้างมาแบบนี้นะคะ

ลูกตัวเองนี่คือให้มันเป็นเหตุการณ์สุดท้ายนะคะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ขึ้นมาอีก
คือพอลูกเลิกเรียนมาก็บอกว่าแม่พี่มิกอะ
พี่มิกโดนคู่โจกตีตีหัวอีกแล้วตีแบบเป็นร้อยอีกแล้ว
เคยได้ยินคนเขาเว่ามาคือกันค่ะ
คนเขาบอกมาแบบว่าตีเด็กเด็กนักเรียนเด็กน้อยนักเรียนถูกครูคนนี้น่ะตีบ่อยนะคะ
ตีหลายคนอยู่ค่ะบางบางพ่อแม่บางคนเขาก็เบ้าเรื่องนะคะ
นิดนิดหน่อยชาวบ้านเขาไม่เอาเรื่องหรอก
เขาก็ถือว่าเด็กดื้อก็ทำโทษไปธรรมดาแต่ถ้าร้ายแรงแบบนี้ก็ก็เพิ่งจะมีครั้งแรกนี่แหละ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามจะไปตามหาครูเบนะคะ
ไม่เจอค่ะครูเบย์ไม่อยู่นะคะ
ไม่มีใครยอมบอกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับครูเบย์เลย
ไม่มีใครรู้ว่าครูเบย์ไปไหนอะไรทั้งนั้น
นี่ค่ะ ญาติญาติครูเบย์ก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
นี่นะคะแล้วก็ยังบางคนก็เหมือนกับแสดงความเห็นในลักษณะที่ว่า
ก็เด็กสมัยนี้ดื้อหรือเปล่าไม่ฟังครูหรือเปล่า
เพราะครูดุครูลงโทษครูก็ตกเป็นจำเลยสังคมหรือเปล่า
อันนี้ก็มีการให้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้มา ครับ
แต่ทีนี้ค่ะบางคนเขาก็พยายามจะบอกว่า
มันมีกระแสข่าวว่าครูเบย์ที่ทำโทษเด็กที่ทำร้ายเด็กแบบนี้
ทางจิตไหม มีคนก็พยายามจะแก้ข่าวให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกไม่ใช่นะครูเบย์ไม่ได้ป่วยทางจิตนะ
ไม่ได้มีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจอะไรนะ
ส่วนที่โรงเรียนนะคะ วันนี้เปิดชดเชยการเรียนการสอนแต่ครูที่โรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนขอไม่ให้ข้อมูลอะไรในตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ส่ง ครับ
เรื่องนี้ไปให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
พิจารณาว่าจะลงโทษครูเบย์ยังไงดี
นี่นะคะล่าสุดเนี่ยแม่ของน้องก็ไปถอนแจ้งความครูเบย์ที่สภ.หินเหล็กไฟอะค่ะ
หลังจากเจรจาเรื่องค่าเยียวยากันได้นะครับ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเพราะว่าไกลเกลี่ยกันได้นะครับ
พ่อของครูเบนะครับก็เดินทางมาขอโทษ
ตัวของเด็กแล้วก็แม่ที่บ้านด้วยแล้วก็นำเงินทำขวัญมาให้ด้วยนะครับ
พ่อครูเบย์บอกว่าลูกชายมีภาวะเครียดคุมอารมณ์ไม่ได้
ต้องไปรับยาจากแพทย์มาทานเป็นประจำอันนี้พ่อของครูเขาบอกเองนะฮะ
แล้วช่วงนี้ไม่ได้กินยาประกอบกับมีความเครียดก็เลยเกิดเหตุขึ้น
ขณะเดียวกันตอนนี้นะครับแม่ก็บอกว่าก็ยังห่วงเรื่องของจิตใจของลูกชายอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่ายังไงก็ต้องไปโรงเรียนนะครับแต่หากครูสำนึกผิดก็ให้อภัย
แต่ต้องสัญญากันว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ก็ได้ยินเขาเว้ามาจั่งซั้นล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็บ่
ทางโรงพยาบาลอนามัยมันก็ทางอนามัยมันก็บอกว่า

ก็อยากฝากถึงครูทุกคนนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีอารมณ์แบบนี้ก็ให้พยายามคุมอารมณ์จากของนะคะ
เพื่อแบบว่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างสี่กับเด็กหน่อยอีกค่ะ